แถวตลิ่งชันนะฮะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาถูก
พระนะครับขังเอาไว้ในบ้านเนื่องจากว่าไม่ยอมจ่ายค่าเช่า ขังเลย ขังเอาไว้เลยล็อกกุญแจเอาไว้เลยนะ
ก็ทำให้ตำรวจนั้นต้องไปช่วยเหลือนะครับเป็นตำรวจสนตลิ่งชันนะฮะได้รับแจ้งมาบอกว่าเนี่ยนะมีชาวบ้านในชุมชนวัดชัยพฤกษ์มาลาย่าน
ผู้เสียหายที่ถูกขังอยู่ในบ้านบอกว่าหลังบ้านหลังนี้นะเช่ามาจากวัดแห่งหนึ่งซึ่ง
เป็นเจ้าของคือวัดเป็นเจ้าของบ้านนี้นะครับทำสัญญาเช่าเดือนละห้าพันบาท
อาศัยกับภรรยากับลูกอีกสองคนเป็นสี่คนแต่เนื่องจากที่ผ่านมาครอบครัวมีปัญหาของเรื่องเงิน
ทำให้ค้างค่าเช่าของวัดอยู่สี่หมื่นบาทซึ่งยังไม่สามารถหาเงินไปคืนไปจ่ายค่าเช่าได้
จนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยตอนเช้าทนายความของวัดที่เป็นคนดูแลผลประโยชน์ของวัดเนี่ย
นำโซ่กุญแจไปล็อกประตูทำให้พวกเขาออกจากบ้านไม่ได้ครึ่งวันจนต้องร้องขอให้ชาวบ้านที่อยู่ข้างๆเนี่ย
ไปช่วยแจ้งตำรวจให้ไปช่วยพวกเขาหน่อยนะครับนายเกรียงไกรฤทธิ์เจริญนิติกร
และเป็นคนดูแลอาคารที่พักทั้งหมดบอกว่าครอบครัวนี้ค้างค่าเช่ามาห้าพัน
เดือนละห้าพันติดต่อกันตั้งแต่ตุลาคมจนถึงล่าสุดเนี่ยสิบเดือนและสี่หมื่นกว่าบาท
มีการทวงถามมาแล้วแต่ก็มีการปฏิเสธผ่อนผันมาตลอด
มีการเซ็นสัญญาให้ชำระค่าเช่าที่ค้างไว้สี่หมื่นบาท
ภายในสามสิบเอ็ดมีนาคมเพิ่งจะผ่านไปวันสองวัน
ในสัญญาก็บอกว่าถ้าไม่ชำระจะมีการนำโซ่และกุญแจไปล็อก
ไม่ให้อยู่อาศัยซึ่งผู้เสียหายก็ยินยอมเซ็น
และยืนยันว่าไม่ได้มีการทำเกินกว่าเหตุอันนี้ทนายบอกนะครับ
พนักงานสอบสวนสนตลิ่งชันบอกว่าเบื้องต้นได้เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ไปพูดคุยไกลเกลี่ยกันแล้วผู้เสียหายก็ขอให้ผ่อนผันอีกหนึ่งเดือน
เพราะยังไม่มีเงินและยังไม่มีที่อยู่ใหม่
แต่ว่าจะจ่ายค่าเช่าให้เดือนนี้ก่อนห้าพันบาท
ส่วนอีกสี่หมื่นที่ค้างอยู่ก็จะต้องจ่ายภายในสิ้นเดือนนี้
ถ้าไม่ชำระก็ต้องยินยอมย้ายออกทันทีแล้วก็ทำบันทึกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ